คุณอภิชาติไพรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับ

ที่ผ่านมาปัญหาทำไมมันไม่ถูกแก้ไขเลยครับ
ก็ระบบบ้านเราเราต้องเข้าใจนะครับ

เกิดจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไปเก็บเงินจากรถ

แล้วก็ขณะนั้นก็มีอยู่ประมาณไม่เกินสี่ห้า ป้าย
แต่เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นเกือบห้าสิบป้ายแล้ว

ก็เอากลุ่มนี้เคลียร์ได้นะครับ

เขาลงทุนไปสมมุติ สิบ ล้าน ต่อเดือน ครับ
อาจจะไปขายเป็นร้อยล้านแปดสิบล้านในสำหรับกลุ่มเขาก็ได้
เพราะฉะนั้นตัวเลขมันยั่วยวนใจ
ครับแล้วก็สามารถ

แต่ถามอีกส่วนหนึ่งว่า

ผมเรียนเลยในอดีตที่ผ่านมา
เราเองก็เคยเป็นธาตุของเรื่องเสียสวยนี่เหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วเราถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่
คือรับเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักคำว่าพอนะครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจกัน
แล้วก็ลงมติกันว่าต่อไปนี้เรามาอยู่ภายใต้ของกฎหมายดีกว่า ครับ

ก็รวมตัวกันมาได้ระดับหนึ่ง
นะครับแล้วก็พัฒนาองค์กรขึ้นมาเรื่อย
ก็จะมีสมาชิกที่ไม่อยากทำผิดกฎหมายก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
จนกระทั่งขณะนี้สหพันธ์มีประมาณสิบสมาคม
ตั้งแต่เหนือนะครับใต้ออกตกภาคกลางภาคอีสานนะครับ
ไม่ผิดกฎหมายสำหรับสหพันธ์มีสิบสมาคม

แต่มันก็ยังมีปัญหามาจุกจิกกวนใจถูกไหมครับ

ว่าในกลุ่มของรถบรรทุกเอง ก็จะถูกกดดันในการถูกเรียก ให้จอด
แล้วก็ แกล้งออกใบสั่งหรือตั้งข้อหาอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย นะครับ ครับ
อย่างเช่นยางเขาก็จะมีเครื่องวัดมิลเลยนะ
ว่ามันตื้นไปแล้วมันมันไม่ลึกแล้วนะก็จะออกใบสั่ง
ไฟที่ติดเพิ่มเข้าไปสองสามดวงก็จะถูกปรับ ห้าพัน บาท
นั่นก็คือการกดดันจากเจ้าหน้าที่เพื่อให้มาเสียสวย
รวมแล้วเนี่ยจ่ายกับการถูกตรวจยิบย่อยและออกใบสั่งเนี่ย
มากหรือน้อยกว่ากันกับการจ่ายสวยครับ

เราก็ง่ายๆครับเดือนหนึ่งเราจ่ายแค่นี้ทุกอย่าง
อาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะ ไม่ใช่ว่าสติ๊กเกอร์ใบครับ
แล้วคุณจะไปทำอะไรได้หลากหลายนะครับนะครับ
เขาก็จะมีข้อจำกัดเขาว่าสติ๊กเกอร์หนึ่งใบเนี่ย
เขาจะคุ้มครองอะไร นะครับเอ่อเสร็จแล้วเขาก็จะมาบีบ ครับ
ในกลุ่มก้อนของสหพันธ์ใช่ไหมครับ
อย่างเช่นรถเราบรรทุกทรายทรายออกมาจากบ่อน้ำมันก็ต้องไหลใช่ไหมครับ
อ้าวนี่ก็คือเคลียร์น้ำไหล ถามว่าทุกวันนี้ยังเคลียร์อยู่ไหม
กลุ่มก้อนของสหพันธ์มีครับเพื่อความสะดวกนะครับ
แต่ไอ้เรื่องบรรทุกน้ำหนักเกินทำให้ถนนเสียหาย
เรายืนยันว่าเราจะไม่ทำตรงนี้เด็ดขาด
คุณอภิชาติเคยจ่ายสวยสติ๊กเกอร์มาก่อนไหมครับ
ตั้งแต่ประกอบอาชีพมา เคยครับ เคยครับ

ผมก็บอกว่าอดีตที่ผ่านมาเราก็เปรียบเสมือนเป็นองคุลิมาน
ตอนนี้เรากลับใจแล้ว
เพราะอะไรเพราะเราเห็นถนนหนทางมันเสียหายมาก
แล้วหนึ่งมันไม่คุ้มกันนะครับ
ก็เหมือนกับรถหนึ่งคันยังใหม่ๆอยู่เลย
พอคุณไปแบกน้ำหนักนะครับ
มันก็ทำให้สมรรถภาพของรถเนี่ย มันเสื่อมเร็ว
จากที่จะใช้ได้แปดปีถึงสิบปี
ก็ได้แค่สามปีห้าปีก็พัง ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง